กัน ทางเดินที่มีขวากน้ำถ้าเธอกลางปล่อยไปฉันคงเกิด
ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธออย่าหนีไปเสียก่อน นะครับ
แล้วก็ผมกับพิธาเนี่ยก็คิดตรงกันนะครับ
เพื่อที่จะทำความฝันของทุกคนนะความฝันของพวกเราตั้งแต่เริ่มต้นขึ้นมา
จะยืนยันแล้วว่าอาจจะมีเวลากลับมาพูดคุยกันมากขึ้น
เรียกได้ว่าต่อไปนี้จะยกหูหากันเองแล้ว พูดคุยกันเรียบร้อยแล้ว

นะครับแล้วก็ต้องขอโทษ
พี่น้องทุกคนนะครับทั้งสสผู้สมัครสส
ทีมงานของพรรคทั่วประเทศพนักงานพรรค
ผู้สนับสนุนสมาชิกพรรคเราทั้งหมด
ที่ต้องมา ลำบากนะครับแล้วก็มาลุ้นระทึกมา
กังวลใจนะครับกับ การการแสดงออกของพิธาของผมก็

เรื่องทุกอย่างเคลียร์ปัญหากันหมดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็
ต่อไปนี้เนี่ยเหลืออีกประมาณเกือบเกือบสามเดือนก็จะเป็นช่วงเวลา
การเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งอย่างเดียวนะครับสมาธิทุกคนมุ่งไปสู่
การเลือกตั้งอย่างเดียวนะครับเพื่อ ผมเชื่อว่าสามเดือนนี้
มันดูระยะเวลาเหมือนสั้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
มันเป็นหนึ่งในเส้นทางระยะยาวของพวกเราตั้งแต่เริ่มตั้งพรรคอนาคตใหม่มา
บังเอิญว่าเมื่อวานนี้ครบสามปียุบพรรคพอดี วันนี้ก็เหมือนเปิดพรรคใหม่
นะครับดังนั้นก็เริ่มต้นกันใหม่นะครับแล้วก็ก็ปรับความเข้าใจทุกอย่าง
หมดละเคลียร์กันเปิดอกเต็มที่คุยกันทุกเรื่องเลยน้ำตาร่วงกันไปคนละหลาย
นะฮะแล้วก็ สามเดือนจากเนี้ย มันเป็นระยะเวลาสั้น
แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางระยะยาวนะครับของพวกเรา
ตั้งแต่อนาคตใหม่มาถึงก้าวไกลนะครับแล้วก็ผมกับพิธาเนี่ย
ก็คิดตรงกันนะครับรวมทั้งผู้บริหารพรรคแล้วก็คุณธนาธรด้วยว่า
เราไม่ควรจะต้องมาขัดแย้งอะไรกันในเรื่องเวลาแบบนี้นะครับ
เพื่อที่จะทำความฝันของทุกคนความฝันของพวกเราตั้งแต่เริ่มต้นขึ้นมา
ในการต่อสู้ด้วยกันนะครับก็หวังว่าทุกคนนะครับเดินหน้า
สู้กันต่อนะฮะมีปัญหาอะไรต่างๆนั้น
เราก็มาพูดคุยกันนะครับในภายในนะครับผมก็ผมก็จะยืนยันละว่าจาก

ช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธออย่าหนีไปเสียก่อน
จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน
อยากเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน
คอยอวยพรให้เธอสมดังหวัง
ได้ นิรันดร์